เขาก็พูดแล้วก็มีการแชร์เพราะว่ามีคนส่งในไลน์เยอะ
ทั้งคลิปทั้งภาพว่ายาขมยาเขียวเนี่ยมันจะสามารถรักษาโควิดได้
ทีนี้คนไปแห่ซื้อกันเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ทางเพจของห้างขายยาตราใบห่อออกมาโพสต์เลยนะ
ชี้แจงให้ทุกคนได้เข้าใจว่ายาขมยาเขียวจริงมันไม่ได้มีฤทธิ์ทั้งการรักษาหรือว่าป้องกันโควิด สิบเก้า นะ
นี่เขาโพสต์นะคะในเพจห้างขายยาตราใบห่อแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้เลย
ช่วงนี้มีข่าวลือเผยแพร่ว่ายาเขียวและยาขมสามารถรักษาโรคจากโควิดได้
แล้วก็มีการพาดพิงมาถึงผลิตภัณฑ์ของตราใบห่อด้วย
ดังนั้นทางตราใบห่อเนี่ยขอเรียนให้ทราบ แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่ายาขมยาเขียวไม่ได้มีฤทธิ์ต่อไวรัสโควิด
ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือว่ารักษา ทีนี้เขาก็เลยบอกสรรพคุณด้วยคุณผู้ชม
คือสรรพคุณเหมือนกับที่เขาเคยโฆษณาโฆษณาตั้งแต่สมัยเด็กที่เราดูกัน
ยาเขียวตาใบห่อเนี่ยแก้ร้อนในกระหายน้ำเนี่ยนะคะคือเขาก็บอกสรรพคุณที่ถูกต้อง
อย่างของยาเขียวเนี่ยช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนถอนพิษไข้หรือว่าออกหัดอีสุกอีใส
ส่วนยาขมก็แก้ร้อนในกระหายน้ำแก้ไข้ตัวร้อนแล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆ
ทีนี้ ในเพจบอกด้วยบอกว่าวิธีป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือล้างมืออยู่ห่างกัน
แยกชุดจานช้อนออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นแล้วก็หยุดเชื่อหยุดส่งต่อข่าวลือหยุดปั่นกระแส
เพราะว่าจะเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของสมุนไพรไทยช่วยกันให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
เพื่อให้สมุนไพรไทยเป็นยารักษาโรคราคาถูกสำหรับคนไทยต่อไปด้วยขอบคุณค่ะ
อ่าเนี่ยทางเพจของตราใบห่อเขาชี้แจงมาแบบนี้แล้วนะคะ